เรื่องที่จะเล่าให้ฟังนี้ต้องขออภัยคุณผู้ชมที่อาจจะ
บางท่านนะอาจจะกำลังรับประทานอาหารเช้าอยู่

เป็นการไปพบซากศพของมนุษย์
ที่ชายหาดแหลมเจริญในตำบลปากน้ำอำเภอเมืองจังหวัดระยอง
ซากศพที่พบนี้พบครึ่งเดียวด้วยนะ
เป็นครึ่งล่างยังระบุไม่ได้ว่าเป็นชายหรือหญิงนะคะ
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะเป็นศพลูกเรือประมง
ศพที่ถูกฆ่าแล้วนำไปทิ้งทะเลเพื่ออำพรางคดีนะคะ
ตำรวจภูทรเมืองระยองรับแจ้งเหตุพบซากศพมนุษย์
ถูกคลื่นซัดไปติดซอกแนวเขื่อนหินชายหาดแหลมเจริญ

เดินทางไปตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างพรกุศลระยองนะคะ
โดยซากศพมนุษย์อยู่ในสภาพเน่าเปื่อยแล้วนะคะ
เหลือเพียงครึ่งเอวลงมาไม่สามารถระบุเพศได้ค่ะ
แล้วก็ไม่พบหลักฐานด้วยว่าเป็นใคร
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อยยี่สิบวัน
เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้ตายอาจจะเป็นลูกเรือประมง
หรือว่าลูกเรือสินค้าที่อาจจะถูกฆาตกรรม
ก่อนที่จะโยนศพทิ้งในทะเล
หรืออาจจะเป็นศพที่ถูกฆ่าจากบนฝั่งนี่แหละ
แล้วนำไปโยนทิ้งทะเลเพื่อเป็นการอำพรางคดี
ตำรวจก็จะเร่งสอบสวนเพื่อคลี่คลายต่อไปว่า

ซึ่งเบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยจะทำการเก็บซากศพ
เพื่อนำส่งสถาบันนิติเวศไปตรวจสอบพิสูจน์ก่อนค่ะ
ยอมใจการทำงานของเจ้าหน้าที่เลยนะในการเก็บศพเนี่ยนะครับ